ว่ามีคุณยายมาแจ้งความแล้วก็มาร้องมูลนิธิปวีนาว่าหลานสาวอายุสิบสอง
ถูกตำรวจข่มขืนจนอวัยวะเพศฉีกขาด
จนต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและหลานสาวอายุสิบสองคนนี้ยังหวาดภาวะอยู่เลย
ดาบตำรวจคนนี้มาข่มขู่ทางครอบครัวของเด็กผู้หญิงด้วย
ดาบตำรวจคนนี้ถูกจับดำเนินคดีแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกไปด้วย
คุณยายก็เลยต้องมาร้องมูลนิธิปวีนาให้ช่วยหน่อยนะคะ
ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยยังต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอนะคะ
หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าทางคดีให้
ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้กำกับสภ.สอยดาวพันตำรวจเอกนิตวิทินันทกิจ
ผู้กำกับบอกว่าหลังเกิดเหตุทางพนักงานสอบสวนเรียกตำรวจนายนี้มาสอบปากคำแล้วค่ะ
เจ้าตัวก็สารภาพค่ะว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้หญิงอายุสิบสองจริง
ก็เลยแจ้งไปสามข้อหา หนึ่ง กระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีแล้วก็ให้ออกจากราชการอย่างไม่มีกำหนด
แล้วก็ส่งฟ้องศาลไปแล้วแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวน
รายงานว่าสารได้อนุญาตให้ดาบตำรวจนายนี้ได้รับการประกันตัวออกไป
เป็นการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดี หลังจากนี้ก็ต้องรอให้สภาพจิตใจเด็กดีขึ้นก่อน
ประสานสหวิชาชีพสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งเมื่อเด็กพร้อม
ก็จะพาเด็กไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุเพื่อประกอบในสำนวนคดี
ถ้าเจอว่าดาบตำรวจนายนี้กระทำความผิดมากกว่านี้
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปอันนี้เป็นข้อมูลความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณยายของเด็กผู้เสียหายด้วย
คุณยายบอกว่าตำรวจคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยรู้จักกับคนในครอบครัวมานานหลายปีแล้ว
รู้จักกันตั้งแต่หลานยังไม่เกิดนะคะเขาเป็นตำรวจในพื้นที่มานาน
คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีที่ผ่านมาพ่อแม่เด็กถูกดำเนินคดีแล้วก็อยู่ในเรือนจำ
เขาก็เลยมาหาหลานที่บ้านแล้วก็ชอบพูดว่าเอ็นดูหลานสาวคนนี้เหมือนลูกเลย
ตกค่ำก็ไปรับบอกจะพาไปซื้อขนม หลานกลับมาก็ไม่มีอาการอะไรผิดสังเกต
แต่คุณยายบอกว่าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะดาบตำรวจคนนี้มาบ่อย มาตอนกลางคืนเนี่ยบ่อยเลย อืม
ค่ำวันที่สามตุลาคมวันเกิดเรื่องเนี่ยค่ะก็มาอีกก็อ้างว่าจะพาหลานสาวไปซื้อขนม
แต่ครั้งนี้พอหลานกลับมาหลานร้องไห้แล้วก็บอกยายว่าช่วยหน่อยเถอะ
ยายก็เลยเค้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลานก็เลยเล่าให้ฟังว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ
คุณผู้ชมคะฟังแล้วน่าตกใจมากหลานบอกว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศมาตั้งแต่หนูอายุห้าขวบแล้วค่ะ

ยายเลยบอกว่าเสียใจมากที่หลานต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ก่อนเกิดเรื่องมีญาติเห็นตำรวจคนนี้คนที่ก่อเหตุอะ
ใช่
กลัวพ่อเชียนเขาก็จะเรียกพ่อเชียนตลอดไง
หนูกลัวพ่อเชียร์ เป็นไรลูกกลัว
กลัวทำไมบอกบอกแม่สิลูก
ไม่เอาพ่อเชียนไม่ให้พูด
ก็เลยเค้นถามไม่ต้องกลัวลูกบอกแม่มา

เขาก็บอกเล่าให้ฟัง

เพิ่นยังให้ไปโรงเรียนอยู่เนอะ
ไปโรงเรียนแล้วกลับมาเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเขาก็บอกเขาเลือดเขาออก
ถามออกตรงไหนลูกออกก้นหรือออกไหน
เป็นเมนนะมั้งก็บอกหลานอย่างนี้เนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมนแม่
เลยก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วมานอนเขาบอกหนูเจ็บหนูเจ็บ
ล่าสุดนะคะทางเจ้าหน้าที่พมจังหวัดจันทบุรี
นำตัวเด็กผู้หญิงผู้เสียหายจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
ไปดูแลสภาพจิตใจต่อที่บ้านพักเด็กเพราะว่าน้องยังมีอาการหวาดผวาอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยสืบเรื่องของตำรวจคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ไปสืบถึงพฤติกรรมว่าเขาเป็นยังไงเนี่ย
แหล่งข่าวในพื้นที่เขาขอปกปิดตัวตนนะคะแต่เขาให้ข้อมูลมาว่า
ดาบตำรวจคนนี้ เคยก่อเหตุล่วงละเมิดเด็กสาวมาแล้วหลายรายมากนะคะ
แต่ว่าใช้เงินปิดปากเพื่อให้เรื่องจบ หลังเกิดเรื่องไม่มีใครพบเห็นตำรวจคนนี้มาหลายวันแล้ว
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าดาบตำรวจที่เออดูนิสัยดีพูดจาดีปากหวานจะมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
และระหว่างที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เนี่ยนะคะก็ไปเจอกับภรรยาของตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ขอคุยด้วยแต่เธอไม่ยอมคุยด้วยเธอบอกแค่ว่าคนก่อเหตุตายไปแล้ว
ภรรยาของตำรวจนายนี้บอกว่าคนก่อเหตุตายไปแล้วไปสืบเอาเองว่าตายที่ไหน
ทีมข่าวก็ตกใจนะก็ไม่แน่ใจว่าอารมณ์หรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าภรรยาพูดจริงหรือพูดเล่นหรือพูดไปเพราะโกรธสามีที่ตกเป็นผู้ต้องหาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กนึกออกมา
เราก็เลยตรวจสอบค่ะตรวจสอบแล้วพบว่าที่บ้านเกิดของตำรวจคนนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็เลยตรวจสอบไปว่าดาบตำรวจคนนี้เป็นตายร้ายดียังไงยังอยู่ดีหรือเปล่าหรือว่าตายไปแล้วจริงเหมือนที่ภรรยาบอก ค่ะ
ทีมข่าวถามไปที่นักข่าวประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ถามว่าวันนี้มีเหตุการณ์ใครเสียชีวิตอะไรบ้างไหมอะ อ่า
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่ามี มีผู้ชายผูกคอตาย
ก็เลยถามว่าใครชื่ออะไร เป็นชื่อของตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาจริง ชื่ออะไร
ผูกคอตายจริง ผูกคอตายผูกคอตายจริง ร้อยเวรสภ.เมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่า
สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีมีผู้ชายใช้ผ้าขาวม้าผูกคอตายกับกิ่งไม้ในป่าชุมชน
ด้านทิศเหนือโรงเรียนบ้านโคกศรีลึกเข้าไปร้อยเมตร
ชาวบ้านไปเก็บฟืนแล้วพบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามชั่วโมง
ตามรายงานข่าวก็เลยบอกว่านี่แหละค่ะ ดาบตำรวจคนที่ตกเป็นผู้ต้องหานี่แหละค่ะ
ผูกคอตายซะแล้วค่ะโอ้โหแต่เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทำให้เห็นว่าคนที่ไปก่อเหตุข่มขืน
ล่วงละเมิดทางเพศนะส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดเป็นคนใกล้ตัว
คือเป็นคนที่เหยื่อ อืม อ่า ไว้ใจเนี่ย
คือถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นไปแต่ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์อีกเหมือนกันนะคะ
ดูแลกันให้ดีแล้วก็จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ควรคิดไปข่มขืนใครนะ
เราเกิดมาทั้งทีนะคะไม่ควรเบียดเบียนชีวิตใครแบบนี้